แน่นอนหลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะที่บริเวณอื่นก็มีฝนตกลงมาลมกระโชกแรงแต่แน่นอนนะครับ
สิ่งที่เข้ามาสร้างความเสียหายได้มากที่สุดก็คือเรื่องของลูกเห็บนะครับที่ตกกระจายตัวในหลายพื้นที่
หลายคนสูญเสียทรัพย์สินไปจำนวนมากนะครับและกังวลว่าเหตุการณ์เหล่านี้นั้นจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในช่วงตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
จนถึงช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์พื้นที่ส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ทั้งเหนือทั้งอีสานเนี่ยนะครับเจอความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักละทีเดียวนะครับ
เป็นกลุ่มเมฆที่มีลักษณะค่อนข้างสูงนะครับจากพื้นดินนะครับ
แล้วจุดที่อยู่บนยอดสุดมีอากาศเย็นจนสามารถที่จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
เกิดกลายเป็นน้ำแข็งก่อตัวอยู่บริเวณดังกล่าวแล้วก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บนั่นเอง
มีสองปัจจัยหลักด้วยกันครับปัจจัยแรกก็คือบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมานะครับ
ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
อีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
มีการเคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองพายุลูกเห็บตกนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้สิ่งนั้นได้อ่อนกำลังหายออกไปจากเมืองไหนของเรานะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของอากาศร้อนชื้นนะครับก็จะมาไล่ความเย็นออกไป
ช่วงไร่นี้ก็จะมีลักษณะการเกิดฝนเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นฝนธรรมดาเท่านั้น
ไม่ได้เป็นฝนฟ้าขนองแต่ก็จะสามารถที่จะกระจายตัวเป็นวงกว้างได้เช่นเดียวกัน
ฝนที่จะทำให้เกิดลักษณะดังกล่าวอีกเนี่ยนะครับซึ่งก็คือฝนที่มาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงลูกเห็บตกคาดการณ์ว่าจะมาอีกครั้งในช่วงวันที่ ห้า หก และ เจ็ด
ก่อนหน้านั้นมีอากาศร้อนจัดคงต้องเตรียมตัวกันหน่อย
ที่จะแผ่มาอีกครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ